ตอนนี้ผ่านวันเลือกตั้งสอสอมาสัปดาห์กว่าแล้วนะครับ
แต่ว่ากรกตยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะใช้สูตรไหนในการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ที่แต่ละพักควรจะได้รับแล้วก็ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนในการเลือกตั้งมา

มีมากมายหลายสูตรแล้วสูตรที่ได้ก็ได้ผลลัพธ์แตกต่างกันไป
กรกตก็ยังไม่เปิดเผยนะครับว่าจะใช้สูตรไหนติดตามจากรายงานครับ
ขอให้เปิดเผยคะแนนของ หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วย
เราก็ขอให้ได้ชี้แจง

และการและวิธีการคำนวณ

ต่อพี่น้องประชาชน
พรรคที่ได้พึงมีเจ็ดหมื่น

ห่างกันถึง สี่หมื่น คะแนนนะครับ

ให้เปิดเผยวิธีคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ
เป็นโจทย์ใหญ่ที่รอกกตชี้แจงความกระจ่าง

ให้ได้จำนวนสสที่ทุกคะแนนเสียงของประชาชน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะไม่ตกน้ำ
เพราะทางรัฐธรรมนูลและกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่กำหนดไว้ชัดเจนขนาดนี้
ถูกตีความเนื้อหาที่แตกต่างกัน

อาจส่งผลต่อการจัดตั้งรัฐบาล

เพราะฉะนั้นไอ้สูตรที่บอกว่าเอาแค่หนึ่งคน

ในเมื่อเราบอกแล้วไงเอาเอาดูจำนวนถ้วนก่อน

เราค่อยมาดูเศษที่สูงที่สุด
ครับอ้าวท่านอยู่ดีๆตัดหนึ่ง

เขาให้ดูจำนวนถ้วนก่อน

ที่มันมีจำนวนที่มันเกิน เจ็ดหมื่น ขึ้นไป
ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะอธิบายได้ยังไงครับว่า
คะแนนทุกคะแนนมีความหมาย

คงได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น กันกี่พรรคครับ

ได้ไม่ได้แค่ห้าหมื่นอยู่สิบพรรคทิ้งหมดเลย

ไม่ได้บอกว่าทุกคะแนนต้องกลายมาเป็นสสหนึ่งคน
แต่บอกว่าทุกคะแนนต้องได้รับการคำนวณ

แต่มันต้องเดินตามกฎหมาย กฎหมายกำหนดให้คำนวณแบบนี้ก็ต้องคำนวณตามกฎหมาย
ทำไมกฎหมายกำหนดแบบนี้ กฎหมายเขาก็ได้พิจารณามาแล้วไงครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่กลางๆที่สุด ถ้าใช้สูตรอื่นมันมีครับเบ้ซ้ายเบ้ขวา
ถามว่าสูตรนี้เนี่ยดีที่สุดไหมไม่ใช่ดีที่สุดหรอก
เป็นธรรมที่สุดไหมอาจจะไม่ได้เป็นธรรมที่สุดนะครับ
แต่เมื่อรวมทั้งความเป็นธรรม
และความดี ความเข้าใจง่าย

มันเหมาะสมที่สุดสำหรับภาวะการของบ้านเราแล้ว
อดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญนายเจตโทนวนิกยังมองว่า

ไม่ได้มาจากระบบการเลือกตั้งที่ออกแบบไว้
หรือสวสองร้อยห้าสิบคนที่มีสิทธิ์ยกมือในสภา
แต่ปัญหาที่แท้จริงเกิดจากขณะที่ยกร่างกฎหมาย
ไม่ได้เปิดโอกาสให้มีการวิพากษ์วิจารณ์
หรือข้อโต้แย้งอีกปัจจัยหลักคือ
กันเล่นเกมการเมืองมากเกินไป
ทั้งที่นักการเมืองเข้าใจระบบอย่างท่องแท้อยู่แล้ว

เอาล่ะ พรรคพลังประชารัฐชัดเจนอยู่

ก็จัดวางอะไรให้มันตรงๆไปเลย
การที่ท่านไปดูดคนนู้นมาดูดคนนี้มา

พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเอาชนะระบบ

มาแล้วเก้าวันก็ยังคงมีปฏิกิริยาต่อเนื่อง
เกี่ยวกับปมปัญหาหลังการเลือกตั้ง
รวมถึงสูตรคำนวณสอสอที่ฝ่ายกรกตออกตัวว่า
อยู่ในฐานะผู้ใช้กฎหมายไม่ใช่ผู้ร่าง

เพื่อสุดท้ายจะสามารถตอบคำถามสังคมได้

คนที่อธิบายโดยพยายามหาทางออก

มันก็จะช่วยกันผ่านวิกฤตนี้ไปได้
แต่ถ้ายังโทษกันไปโทษกันมาเนี่ยผมว่ามันผ่านวิกฤตลำบาก